มาดูความคืบหน้าของการประชุมร่วมกัน
ระหว่างไทยกับจีนเรื่องของการค้าการลงทุนและก็เศรษฐกิจ
ตอนนี้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับว่า
ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราจะเห็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน

ซึ่งเป็นการยืนยันจากรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจครับ
ในการประชุมคณะกรรมการร่วมว่าด้วยความร่วมมือด้านการค้า
นะครับนายสมคิตจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ
เปิดเผยว่าไทยจะร่วมมือกับจีน
พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคม
โดยเฉพาะเส้นทางรถไฟไทยจีนที่จะเป็นส่วนสำคัญ
ที่ช่วยลดต้นทุนการขนส่งสินค้าเชื่อมโยงการค้าการลงทุนระหว่างภูมิภาค
โดยโครงการรถไฟไทยจีนนั้นจะต้องเกิดขึ้นภายในปีหน้าครับ
เราอยากจะให้เห็นโครงการนี้เนี่ย
เกิดขึ้นในปีหน้าให้ได้
ตอนนี้ก็อย่างที่ท่านอาคมกล่าวมาก็มีการเร่งหลายเรื่อง
แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องว่ารูปแบบของการลงทุนจะเป็นยังไง

ว่าจะต้องปรึกษาหารือกันพอสมควรนะครับ เพื่อให้ได้รูปแบบซึ่งดีที่สุดสำหรับสองประเทศ อันนี้เพื่อให้ทุกอย่างนั้น
จีนก็ดี ไทยก็ได้

ซึ่งวันนี้ก็มีข้อสรุปสี่เร่งด้วยกันนะครับ
เร่งที่หนึ่งคือเร่งข้อสรุปในเรื่องของทางด้านเทคนิค
เร่งที่สองก็คือในเรื่องของทางด้านสรุปเรื่องของต้นทุน
กับในเรื่องของการเงินนะครับ
เร่งที่สามก็คือเร่งในเรื่องของการทำสัญญากับในเรื่องของ
เร่งที่สี่ก็คือในเร่งดำเนินการก่อสร้าง
ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้เดือนพฤษภาครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นตัวแทนฝ่ายไทยลงนามกับจีน
ว่าด้วยข้อกำหนดด้านสุขอนามัย และสุขอนามัยพืชสำหรับการส่งออกข้าวไทยไปยังจีนครับ
มีสาระสำคัญเกี่ยวกับมาตรฐานการตรวจสอบและกักกันศัตรูพืช
ซึ่งก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นในมาตรฐานและความปลอดภัยของข้าวไทย
ปัจจุบันนะครับได้มีการนำเข้าสินค้าข้าวจากไทยเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับนี่คือที่ประเทศจีน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อย
ไทยส่งออกข้าวไปยังจีนรวมแล้ว เจ็ดแสนสี่หมื่น ตัน คิดเป็นมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันปีก่อนนะครับ
ด้านนางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ตั้งเป้าจะขยายมูลค่าการค้าของสองฝ่ายเพิ่มเป็น สอง เท่า
ของมูลค่าการค้าปัจจุบันที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในปี
และจีนก็ยังคงให้คำมั่นด้วยนะครับว่า
จะไม่มีนโยบายลดการนำเข้ามันสัมปะหลังจากไทย
และจะเร่งดำเนินการตามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการค้าสินค้าเกษตรไทยจีน
ซึ่งก็จะส่งผลให้มีการขยายการส่งออกสินค้าเกษตรไปยังประเทศจีนด้วยนะครับ